คุณผู้ชมคะวันนี้ครอบครัวของน้องนิน่าได้มีการจัดพิธีสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนสุดท้ายนะคะ
น้องนิน่าเด็กสาววัยสิบห้าปีที่ถูกบังหมัดผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายจนน้องเสียชีวิตแล้วก็ข่มขืนน้องด้วยนะคะ
แล้วก็มีการชิงทรัพย์ด้วยนี่คือบรรยากาศที่งานศพของน้องที่วัดป่ายางนะคะ
คืนนี้เป็นคืนที่สามคืนสุดท้ายแล้วคนก็เดินทางไปร่วมแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราค่ะไปที่บ้านของภรรยาบังหมัด
ภรรยาของผู้ต้องหานะคะอยู่ที่พัทธลุงนะคะคือก็ถูกกระแสสังคมตำหนิเยอะมาก
พอไปถึงบ้านปิดเงียบภรรยาของบังหมัดไม่อยู่เพื่อนบ้านบอกว่าภรรยาบังหมัดเครียดแล้วก็กดดันมากร้องไห้ทุกวันไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดี
ถูกสังคมตราหน้าไปไหนก็มีแต่คนดูถูกต่อว่าก็เลยขอไปอยู่บ้านญาติที่ต่างจังหวัดสักพักทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นฝากเพื่อนบ้านดูแลบ้านแล้วก็ฝากให้ดูแลแม่ของบังหมัดด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าตอนนี้คนมาต่อว่าภรรยาของบังหมัดเยอะมากซึ่งจริงๆแล้วคนที่ก่อเหตุคือตัวบังหมัดไม่ใช่ตัวภรรยาภรรยาเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้

พอมันซื้อมันหมางอันนะพอแรงออกไปแล้วถึงหลังตีมันก็ไม่รู้
ปูดพิษปูดโต๊ะก็เหมือนหวาแล้วนะเราว่ากาเชื่อใจไม่รู้กินได้ไม่โต๊ะเหมือนกัน
มันเสียใจแล้วนางคนอยู่แห่งเดียวกันนี่ตึงว่าเขาทำบันปลืออะ
มันอย่างหวาเลย มันต้องเตี้ยเฉยอยู่นะแต่ว่ามันตำปลือไอ้นู่นเขาตำเลว
นี่ก็คือไม่อยู่บ้านแล้ว ก็มันล้อมมาแล้วหนึ่งตีกันลิ อืมครับ ไปไปไปที่อื่นแล้วใช่ไหมครับ
เพื่อนบ้านที่ภรรยาบังหมัดฝากให้ดูแลแม่ของบังหมัดน่ะนะคะ
ก็พานาริสทีมข่าวของเราไปดูแม่ของบังหมัดที่ยังถูกล็อกเอาไว้ในบ้าน
คือที่ต้องล็อกเนี่ยจะได้ไม่ออกมาข้างนอกกลัวว่าพอแม่ออกมาจะเดินหลงไปไหนต่อไหนนะคะ
ก็มองว่าเป็นวิธีที่ดูแลแม่ดีที่สุดก็เหมือนกับคล้องโซ่คล้องกุญแจเอาไว้
พอนาริสเข้าไปหาแม่ของบังหมัดนะคะเธอก็เดินมาเกาะที่ประตู
แล้วก็ขอให้นาริสเนี่ยเปิดประตูให้หน่อยนึกว่าเป็นลูกหลานมาเยี่ยม
เพื่อนบ้านก็พยายามบอกว่าอยู่ในบ้านนะเพราะออกมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวพา เข้าบ้าน ยากให้ รู้ว่าแก สบายดี
แต่เหมือนกับคุณแม่ก็ฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วอะค่ะ
เมื่อวานภรรยาบังหมัดก็บอกกับคุณนฤทธิ์ที่ไป
บอกบางทีพอออกมาเนี่ยโอ้โหเดินหายขึ้นเขาไปต้องหากัน ใช่
นี่ฮะเมื่อวานยังทักคุณนฤทธิว่าเป็นลูกชาย
นี่แหละฮะคือสิ่งที่แหมเวลาใครจะทำอะไรต้องดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
ไม่ใช่ความสูญเสียกับคนที่เขาถูกกระทำนะครับ
กับฝั่งเราเองเนี่ยพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกเมียเดือดร้อนหมด
ภรรยาบังหมัดเองก็ต้องเห็นใจเธอด้วยว่าเธอก็ไม่ได้รู้เรื่อง
สิ่งที่สามีทำลงไปนะฮะลูกเมียก็เลยเดือดร้อนไปด้วยนะครับตอนนี้
เมื่อวานนี้ภรรยาบังหมัดเปิดใจกับคุณนฤทธิ์นะครับ
บอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าสามีเนี่ยไปก่อเหตุอะไร
คือมารู้อีกทีก็คือตำรวจเนี่ยมาที่บ้านมาจับสามีไปตกใจมาก
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าสามีเนี่ยจะก่อเหตุแบบที่ไม่น่าให้อภัยแบบนี้
เมื่อวานเธอได้ฝากขอโทษไปยังครอบครัวของน้องนิน่านะฮะ
เป็นการขอโทษแทนสามีของเธอนะเธอบอกว่าตัวเธอเองนะลูกทั้งสามคน
เสียใจกับสิ่งที่บังหมัดที่เป็นพ่อเป็นสามีทำลงไปนะ
แม่ของสามีก็ป่วยเป็นโรคสมองเสื่อม ปกติสามีจะมาคอยดูแลสองอาทิตย์ก็มาดูทีนึง
ตอนนี้กลายเป็นว่าแม่สามีก็ต้องไร้ที่พึ่งส่วนตัวเธอกับลูกก็ต้องขอไปอยู่ที่อื่นก่อนนะฮะ
ทนรับกระแสสังคมอยู่ที่นี่ไม่ไหวจริงนะฮะ
บรรยากาศที่วัดป่ายางวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่สงขลานะฮะ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องนิน่าวันนี้เป็นคืนที่สามคืนสวดศพคืนสุดท้ายนะครับ
มีครอบครัวมีญาติมีชาวบ้าน มีเพื่อนนักเรียนน้องนิน่ามาแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะครับ
คุณนฤทธิ์ได้คุยกับคุณแม่ของน้องนิน่านะ แม่บอกว่าตอนนี้ก็ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
ลูกสาวเนี่ยเธอยังรู้สึกว่าเหมือนกับวนเวียนอยู่ข้างเธอตลอดเวลาทุกวันนี้คิดถึงลูกสาวมาก
รับไม่ได้ที่ลูกสาวต้องมาเสียชีวิตด้วยเรื่องแบบนี้ ที่ภรรยาบังหมัด ที่บอกว่าอยากจะมาขอเข้ามาอยากจะมางานศพน้องนิน่า
แม่ของน้องนิน่าบอกว่าจนถึงตอนนี้ตัวแม่และทุกคนในครอบครัวนะ ยังทำใจไม่ได้ ยังโกรธแค้นกับสิ่งที่บังหมัดทำลงไปมันโหดร้ายมากโหดร้ายเกินกว่าที่จะให้อภัย ค่ะ
อันนี้คุณแม่น้องนิน่าบอกนะ บอกว่า เอาเป็นว่าอย่างนี้ อย่ามาเหยียบงานศพลูกสาวเธอเลย ไม่มีวันรับคำขอโทษอย่างแน่นอน
ไม่อยากให้ถึงพรุ่งนี้ ทำใจไม่ได้นะ

อยากอยู่กับลูกสาว คน
ที่ผ่านมารู้สึกว่าเขายัง อยู่กับแม่นะ

มันรู้สึกยังไงครับผ่านคือมันเหมือนเขามาหา ใช่

มันก็มาหาแม่อยู่เนี่ยนะมันก็อยู่กับแม่บอกว่าไม่รับนะ

สิ่งที่สามีเขาทำนี่มันเกิน เกิน

เร็ว ยังอยู่ในเรือนจำใช่

นิสัยดีค่ะถึงกับเพื่อน
แบบเวลาแบบไปเที่ยวไหนก็แบบหนาก็จะมารับที่บ้าน

ส่งตลอดค่ะเป็นคนนิสัยดีค่ะแบบ

ใช่ค่ะเข้ากับคนง่ายยิ้มง่ายยิ้มเก่ง
เสียใจค่ะรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
พิธีชาวพนักกิจศพน้องนิน่าจะมีวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลาบ่ายโมงตรงนะครับทุกผู้ชมครับ